บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขสนะครับได้เปิดตัวรถโดยสารขนาดเล็ก
หรือว่าไมโครบัสคันแรกที่นำมาทดแทนรถตู้โดยสารคันเดิม
ที่มีอายุครบกำหนดการใช้งาน สิบ ปี
มาตรฐานความปลอดภัยของกรมการขนส่งทางบก
เริ่มให้บริการวันแรก สิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร
ติดตามจากคุณเคมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ไมโครบัส รถโดยสารขนาดเล็ก ยี่สิบ ที่นั่ง ความยาวประมาณ เจ็ด เมตร
จะให้บริการในเส้นทางกรุงเทพพุทธมณฑลราชบุรี
เป็นรถไมโครบัสคันแรกที่จะให้บริการตามนโยบายของรัฐบาล
ที่กำหนดให้รถตู้ที่มีอายุการใช้งานครบ สิบ ปี

เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
โดยจะเริ่มเดินรถเที่ยวแรกในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
ผู้ประกอบการบริษัทราชบุรีกรุงเทพ
ขนส่งจำกัดเจ้าของรถคันนี้
บอกว่าที่กล้าซื้อรถใหม่ตามกฎหมาย

และเห็นว่าคุ้มค่าแก่การลงทุน
เมื่อเปรียบเทียบกับการซื้อรถตู้คันใหม่ค่ะ
ราคาไมโครบัสอยู่ที่ สองล้านสองแสนบาทต่อคัน
ดาว สองแสนถึงสามแสนบาท
ผ่อนชำระ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
อายุการใช้งานเกินกว่า สิบ ปี มี ยี่สิบ ที่นั่ง
ส่วนรถตู้โดยสารราคาถูกกว่า แปดแสน บาท
ดาวประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ผ่อนชำระ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
แต่อายุการใช้งาน สิบ ปี และมีที่นั่งน้อยกว่า
พอดีรัฐบาลเขามีนโยบายให้เปลี่ยนเป็นไมโครบัส
คราวนี้ว่าถ้าเราระหว่างรถตู้กับไมโครบัสใช่ไหมคะ
คราวนี้ว่ารถตู้เนี่ยมันจะมีอายุได้แค่สิบปี

รถน่ะเราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะด้วย
แล้วก็มาดูถึงคุณภาพของไมโครบัส
ซึ่งราคาแพงกว่าแต่ว่ามันก็คุ้มค่ากว่าตรงมันมีมาตรฐานมากกว่า
มาดูแล้วก็คือดูถึงความปลอดภัยของระบบระบบของรถไมโครบัสเนี่ยนะคะ
จำนวนที่นั่งก็พอพอดีพอเหมาะ
ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากอย่างนี้ค่ะ
ผู้โดยสารส่วนใหญ่อยากจะใช้บริการไมโครบัสมากกว่ารถตู้
เพราะมองว่าสะดวกสบายปลอดภัยกว่ารถตู้ที่เคยโดยสารในปัจจุบัน
เรื่องของความปลอดภัยก็น่าจะดีขึ้นไหมอะ
รถก็คันใหญ่ขึ้นเนอะวิสัยทัศน์อะไรก็จะดีขึ้น
แล้วก็คนก็จะนั่งสบายขึ้น
ไม่นะคือคือถ้า
ถ้ามันสะดวกขึ้นสบายขึ้นปลอดภัยขึ้นพี่ก็ยอมจ่ายนะ
ข้อมูลจากบริษัทขนส่งหรือบขศพบว่าผู้ประกอบการรถตู้โดยสาร
มาขอยื่นเรื่องเปลี่ยนจากรถตู้โดยสารเป็นไมโครบัสอีกสองราย
คือเส้นทาง สามร้อยสอง วิ่งระหว่างจังหวัดระยอง จันทบุรี
และเส้นทาง เก้าหนึ่งห้า กทมบ้านค่ายแหลมแม่พิมพ์
และมีแผนทยอยนำไมโครบัสมานำร่องให้บริการอีก ห้าสิบห้า คัน
ใน สิบสาม เส้นทางภายในต้นปีหน้าค่ะ
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน